ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้หลายคนก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าอีกหลายคนยังคงเข้าไม่ถึงเรื่องของการให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ

ท่องเว็บไซต์ใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วก็ท่องเว็บไซต์ชั้นนำฟรี
รวมทั้งเว็บไซต์ของไทยรัฐด้วยครับ
ให้สามารถเข้าถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์ชั้นนำได้แบบฟรีๆครับ
จำนวนนี้ร้อยละ ห้าสิบหก หรือว่า สิบสี่ ล้านเลขหมาย ยังไม่เข้าถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตครับ
โดยเฉพาะกลุ่มของผู้สูงอายุและเด็กนักเรียนประถมปลายจนไปถึงมัธยมต้น
เพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่องของการใช้งานเรื่องของราคาแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ
เพื่อให้สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึง
พร้อมทั้งตั้งเป้าว่าภายในปีหน้าเนี่ยคนไทยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ร้อยละ แปดสิบ ทั่วประเทศครับ
บริการใหม่นี้จะทำให้ผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นร้อยละห้าสิบนะครับ
สามารถใช้งานได้ฟรีอย่างทั้งเว็บไซต์ไทยรัฐพันทิพย์เด็กดี ดอท คอม แล้วก็อีกหลายเว็บไซต์นะครับ
สามารถเข้าไปใช้งานได้ฟรีครับเพียงกดดอกจันทร์หกหกเก้าสี่เหลี่ยม
แล้วกดโทรออกเพื่อรับลิงก์เปิดใช้งานได้ทันทีครับ